อย่างที่บอกไปค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการตัดอ้อย แล้วก็มีข่าวอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถบรรทุกอ้อยบ่อยมาก อืม
สองสามวันนี้ที่เราเล่าข่าวไปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีรถยนต์พุ่งชนประสานงากับรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยรถบรรทุกอ้อยเขาขับมาตามเลนของเขาปกติ อืม
แต่ว่ารถยนต์เหมือนกับแซงคันหน้า แล้วพอแซงมาเบี่ยงไปชนกับเลนของรถบรรทุก อะ ครับ อืม
ชนประสานงากันเลยในรถยนต์เนี่ยมากันสามคนนะคะคนขับเป็นผู้ชายคนนั่งข้างเป็นผู้หญิง
แล้วก็ผู้ชายอีกคนนอนอยู่เบาะหลังผู้หญิงคนนี้รอดอยู่คนเดียวอีกสองคนเสียชีวิต
เธอนะบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเธอ ก็บอกว่ายอมรับว่าที่อยู่ในรถกันเนี่ยทั้งสามคนไม่มีใครคาดเข็มขัดนิรภัยครับ
นี่ไงฮะ ครับ อืมคือ นี่ไงแล้วเธอเองก็หลับนะ ฟื้นขึ้นมาอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลอะ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น บ้าง
หลับพอชนปุ๊บแล้วสลบไปเลย ครับ อืม เธอบอกว่าขึ้นรถปุ๊บเธอหลับเลยแล้วก็พอรถชนไม่รู้ตัวไม่รู้เรื่องนะคะ
หลังจากตำรวจสภ.น้ำพองได้รับแจ้งค่ะว่ามีอุบัติเหตุบริเวณถนนสายน้ำพองกระนวลบ้านโศกแสงตำบลหนองบัวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ชนประสานงาเลยนะคะรถโอ้โหรถเก่งนี่เละเลยประสานงากับบรรทุกหกล้อคันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสารเจ้าพ่อน้ำพองหน่วยกู้ชีพกระนวลการกุศลเข้าช่วยเหลือนะคะ
ในรถเก๋งเนี่ยมีคนติดอยู่ในรถสามคน

เจ้าหน้าที่ก็นำร่างออกมานำตัวส่งโรงพยาบาลน้ำพองนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายจตุพลเตี้ยคำอายุยี่สิบสามปีคนนี้เป็นคนขับ
นายเจษดาศรีสุโคตรอายุสิบเจ็ดปีนอนอยู่เบาะหลัง
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนางสาวอภิญญาชาญฉลาดอายุสิบแปดปีนั่งหน้าข้างคนขับนะคะ
เขาเองก็ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ได้หนีไปไหน
ก็นั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
เพราะว่ารถบรรทุกเข้ามาตามเลนของเขาปกติ
แต่ว่ารถเก๋งเนี่ยแซงมาแล้วก็โอ้โหพอแซงมาปุ๊บเบียดมาที่เลนของรถบรรทุกอะนะคะ
ก็เลยประสานงากัน วันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นายวุฒิศักดิ์ขับรถหกล้อบรรทุกอ้อยมาจากอำเภอกระนวลก็จะนำอ้อยไปส่งโรงงานน้ำตาล
เนี่ยนะคะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายเจษดานอนพาดอยู่เบาะหลังเนี่ยค่ะเขาเร่งเครื่องจะแซงรถสองคันที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ
รถเก๋งอะนะเร่งเครื่องไป พอแซงพ้น ไม่ได้หักพวงมาลัยกลับเข้าเลนตัวเองไงคะ ครับ
ก็เนี่ย ไปชนประสานงากับรถบรรทุกแบบนี้เลย รถก็เสียการควบคุมหมุนฝุ่นตลบเนี่ยนะคะ
เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปค่ะคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุข
ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะไปดูว่าถนนเส้นนี้เป็นยังไงบ้างก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
สองเลน ไม่มีเส้นแบ่งกลางถนนไฟส่องสว่างก็ไม่มีนะคะ
ริมถนนสองข้างทางก็มีชิ้นส่วนรถยนต์รถบรรทุกกระจายเกลื่อน
แล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้ดวงวิญญาณที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตนำมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามจากนางสาวอภิญญาที่หมู่บ้านโศกแสง
ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุนะคะเธอเป็นคนเดียวที่รอดชีวิต
เธอก็เลยเล่าให้ฟังว่า เธอกับผู้ตายสองคนที่มาในรถเก่งด้วยกันเนี่ยนะคะ
กินข้าวสังสรรค์ที่ร้านอาหารในตัวเมืองน้ำพองร้านปิดก็กลับบ้าน
พอขึ้นรถเธอบอกว่าเธอเอนเบาะนอนหลับไปเลยอะค่ะ รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้วอะ
แล้วก็รู้สึกเจ็บตามตัวเต็มไปหมดหมอบอกว่าเพื่อนของเธอที่มาด้วยกันอีกสองคน
เสียชีวิตแล้วเพราะอุบัติเหตุรถประสานงากับรถบรรทุกอ้อย
เธอบอกเธอตกใจมากเสียใจมากเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอุบัติเหตุเกิดได้ยังไงเพราะเธอหลับเลย
ถือว่าโชคดีที่รอดชีวิตมาได้แล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บมากนัก
มีแผลที่หน้าผากที่แก้มขวาแล้วก็ที่ปากนะคะเธอบอกเลยว่าเธอเองเนี่ย
ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนที่อยู่ในรถเก๋งด้วยกัน
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ไปร่วมงานศพ
โชคดีมากจริงนะที่รอดชีวิตมาได้อะค่ะ
หนูนั่งข้างคนขับไม่ได้คาดเข็มขัด

คาดเข็มขัดด้วย แล้วจากนั้นล่ะนะ
จากนั้นหนูก็พอขึ้นรถหนูก็ไม่ถึงอีกแป๊บนึงหนูก็หลับไปเลยค่ะ
แล้วก็ชนรถชนตอนไหนก็ไม่รู้

ตอนนั้นเราคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ยังไม่รู้เพราะยังไม่เจ็บก็แบบ
ก็เลยแบบเออเห็นเลือดก็เลยรู้สึกเจ็บ
หมอก็เลยเดินมาบอกว่าเพื่อนเสียแล้วสองคนเหลือหนูคนเดียวนะ
หมอบอกเขาว่ารถรถชนกับรถอ้อยประสานงากัน
ก็ไม่รู้หนูนึกว่าหนูก็ไม่รอดเหมือนกัน
ทำไมถึงคิดว่าไม่รอดอะ

หลับได้ยินเสียงอยู่แต่ว่าลุกไม่ได้

ได้ยินเสียงตอนที่อยู่บนรถ
เขาเรียกแต่ว่าหนูตอบโต้ไม่ได้

พอทุกคนเห็นสภาพรถก็บอกเลยว่า
โชคดีมากที่รอดชีวิตมาได้
แล้วก็บาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะ
ทีนี้ทางฝั่งของคนขับรถบรรทุกอ้อยอะค่ะ

ตัวเองก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ตั้งแต่ขับรถบรรทุกอ้อยเพิ่งมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสพน้ำพองบอกว่า
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็จะเรียกตัวนายวุฒิศักดิ์คนขับรถบรรทุกมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ